มาตามกันต่อนะคะสำหรับคดีนางสาวหลิวค่ะ
หลังจากนั้นค่ะไปพบว่าเสียชีวิตไปแล้ว
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงตอนนี้ก็คือ แปด ปีเข้าไปแล้ว
เนี่ยนะคะวันนี้ครอบครัวค่ะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
หลิวเอ้ยกลับบ้านเฮาเด้อลูก
ไปบ้านเฮาไปอยู่กับพ่อกับแม่พุ่นเด้อแม่ที่ไปทำบุญให้เด้อลูกเอ้ย
จุดที่ครอบครัวไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณก็คือจุดที่พบศพนางสาวหลิวนะคะ
ก็คือในไร่อ้อยจังหวัดสะแก้วค่ะ
พ่อแม่นำรูปของลูกสาวไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
นางสาวหลิวชื่อจริงชื่อว่านางสาวมะยุรียอดพนาวค่ะ
หายตัวไปเมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ยนะคะ
แม่เปิดเผยว่าไม่คิดว่าลูกสาวจะมาอยู่ในสภาพแบบนี้
ก่อนหน้านี้เคยฝันเห็นลูกสาวแต่มาลักษณะเป็นตัวดำ
มายืนอยู่ที่หน้าบ้านหลังจากนั้นเดินไปเดินมา
จนกระทั่งมาทราบข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิต
ตอนนี้เสียใจมากนะคะอยากรู้ว่าทำไมคนร้ายถึงได้โหดเยี่ยมขนาดนี้
ก่อนเสียชีวิตค่ะนี่เป็นข้อมูลของแม่นะคะ
ที่ให้กับทั้งตำรวจเองทั้งนักข่าวเองนะคะ
บอกว่าลูกสาวคบหากับชายคนหนึ่งเป็นผอโรงเรียน
พอคนนี้เคยมาที่บ้านด้วยช่วงที่คบหากัน
ลูกสาวก็เคยเล่าว่าคบกับคนนี้นะแม่
แต่ก็มีปัญหาเหมือนกันปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง
และก็ถูกแฟนคนนี้ทำร้ายร่างกายค่ะ
อย่างไรก็ตามครอบครัวเชื่อมั่นทางตำรวจ
จะเอาตัวคนร้ายมาลงโทษได้นะคะ
อยากให้คนร้ายได้รับโทษตามกฎหมายสูงสุดไปเลย
และแม่ของผู้เสียชีวิตยังบอกด้วยว่าไม่อโหสิกรรมให้นะคะ
โดยน้องหลิวเนี่ยขณะที่หายตัวไปเนี่ย

ไปทำงานโรงงานนะคะในนิคมอุตสาหกรรมสามศูนย์
ที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็หายตัวไป
วันที่หายไปคือ ห้า พฤษภาคม
มีคนไปพบรถจักรยานยนต์ของนางสาวหลิว
อยู่ที่ห้างแห่งหนึ่งสาขาคลองรังอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีค่ะ

จากนั้นเจอแต่รถนี่แหละที่ทิ้งไว้
หลังจากนั้นมีเพื่อนชายคนสนิทของนางสาวหลิว
โทรศัพท์ไปหาแม่บอกว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะ
หลิวไปทำงานที่ต่างประเทศกับเพื่อน
กระทั่งมีชาวบ้านค่ะไปพบศพหญิงนิรนาม
ซึ่งขณะนั้นยังไม่ทราบว่าเป็นศพใครนะคะ
แต่ศพที่ไปพบอยู่กลางไร่อ้อยในพื้นที่จังหวัดสะแก้วค่ะ
ซึ่งผลชนสูตรศพพบว่ามีบาดแผล
จากการถูกยิงนะคะที่บริเวณหน้าอกด้านซ้าย
แขนด้านซ้ายท่อนบนและชายโครงด้านหลังด้านซ้าย
โดยศพถูกเอาไปฝังไว้ที่สุสานในจังหวัดชนบุรีค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกวิวัฒน์พิสิทธิ์ศักดิ์ผู้กำกับการสภศรีมหาโพธิ์
บอกว่าแม่ของนางสาวหลิวมาแจ้งความไว้
ลูกหายตัวไปไม่นานนะคะก็คือสามสิบพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อย
คือลูกหายตัวไปประมาณสองสัปดาห์
แนวทางการสืบสวนพบว่านางสาวหลิวอยู่ที่บ้านเกิดในจังหวัดสะแก้ว
ในช่วงเวลานั้นคบหากับผู้อำนวยการของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสะแก้ว
ต่อมาทั้งสองเริ่มมีปัญหากัน
นางสาวหลิวก็เลยย้ายไปทำงานที่อื่นก็คือที่ศรีมหาโพธิ
จนกระทั่งมีคนไปพบศพและจากการชันสูตรถูกยิงด้วยอาวุธปืนเนี่ยนะคะ
ด้านผอโรงเรียนหลังจากที่น้องหลิวหายตัวไป
ตัวเขาเองก็หายไปเช่นเดียวกันคำว่าหายไปไม่ได้หายไปจากที่ทำงานนะคะ
แต่หายขาดการติดต่อกับครอบครัวนางสาวหลิวไป
และนอกจากนี้นะคะยังเคยไปแจ้งความไว้ด้วยว่าอาวุธปืนขนาดเก้ามมของตัวเองหายไป
ด้านพลตำรวจตรีณัฐพงศ์สัตยานุรักษ์ผู้กำกับการตำรวจสภ.สระแก้วเนี่ยนะคะ
ตั้งคณะทำงานสอบสวนมีพันธุ์ตำรวจเอกพีรพงศ์เหล่าธนาวิน
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีมาเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
ในขณะนี้นะคะในทางคดีมีความคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ
ที่บอกว่าร้อยละแปดสิบเพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงที่ไปพบศพมีการชนสูตรเบื้องต้น
เก็บข้อมูลไว้แล้วนะคะทำให้ข้อมูลไม่ได้หายไปนะคะ
ส่วนประเด็นตั้งไว้สามแบบแบบนี้ชู้สาวชิงทรัพย์
ความขัดแย้งส่วนตัวค่ะยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไปนะคะ
ส่วนผอซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้ทำงานอยู่ที่สุพรรณบุรีค่ะ
ตำรวจนำหมายสารไปตรวจสอบภายในบ้านพักนะคะ
เคยไปตรวจสอบแล้วครั้งหนึ่งค่ะคาดว่าคดีนี้จะมี
ความชัดเจนเร็วๆนี้นะคะ ตำรวจเนี่ยบอกว่าชัดเจนถึง
ขนาดไหนชัดเจนถึงขนาดอาจจะออกหมายจับภายใน
อยู่ที่สุสานแห่งหนึ่งในบ้านบึงชนบุรี

สุสานมีพิธีล้างป่าช้าไปแล้ว

หรือติดตามกระดูกของนางสาวหลิว
กลับมาชันสูตรเบื้องต้นได้อีกครั้งค่ะ